ดูข้อกฎหมายกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับว่าในส่วนของผู้ที่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง
เป็นดารานักร้องหรือว่าเน็ตไอดอลต่าง
ที่เขาไป เป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาสินค้านะคือรีวิวความจริง

แต่หลายคนเขาไม่ได้ทดลองใช้เนี่ยเขาก็แค่มาหยิบแล้วก็บอกว่าเออดีจังเลย
พวกนี้ผิดตรงไหนอะไรยังไงบ้าง

ท่านที่อยู่ในแวดวงจะรับฟังไปด้วยก็ได้นะครับ

สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือออย

ที่เกี่ยวข้องกับการเป็นพรีเซนเตอร์

มาตรา สี่สิบเอ็ด ที่ระบุว่า

ให้เกิดผลเสียต่อสังคมเป็นส่วนรวม

ข้อความที่เป็นเท็จหรือเกินความจริง
มีอัตราโทษตามมาตราแปดสิบ
ระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องความผิดตามพรบอาหารและยา
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราสี่สิบด้วยนะครับ
ที่ระบุว่าผู้ใดโฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพ
สรรพคุณของอาหารอันเป็นเท็จหรือเป็นการหลอกลวงให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควร

ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินสามหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
มาตรา สี่สิบเอ็ด ก็ระบุว่าโฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพหรือสรรพคุณเพื่อประโยชน์ทางการค้า

มีอัตราโทษตามมาตราเจ็ดสิบเอ็ดคือปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ
คือก็มีกฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนนะคะเป็นความผิดเกี่ยวข้องกับพรีเซนเตอร์
ดังนั้นเหมือนที่ท่านรองพบตรบอกบอกว่าจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้นะคะ
ซึ่งที่ผ่านมาคุณผู้ชมคะมีศูนย์จัดการเรื่องร้องเรียนและปรับปรามการกระทำความผิด
กฎหมายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ หรือสปรองค์การอาหารและยา
กระทรวงสาธารณสุขนะคะ เคยออกประกาศ ระบุถึงพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ยาเครื่องสำอางที่ฝ่าฝืนกฎหมายจะถูกดำเนินคดีด้วย
ซึ่งครอบคลุมถึงโฆษณาที่ออกอากาศทางวิทยุ โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต และโซเชียลมีเดียนะคะ
คือเป็นประกาศที่กำหนดว่าให้ตรวจสอบก่อนรับงานนะคะ
คือการใช้ข้อความรูปภาพหรือการกระทำด้วยวิธีอื่นใด
อันเป็นผลให้การโฆษณาที่เผยแพร่ออกสู่ประชาชนซึ่งเป็นผู้บริโภคนั้น
เป็นการโฆษณาที่ฝ่าฝืนกฎหมายที่อยู่ในกำกับของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
โดยครั้งนั้นนะคะออยแนบหนึ่งร้อยหกรายชื่อนักร้องนักแสดง
บุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของประชาชนหรือเน็ตไอดอล
มีพิธีกรผู้ดำเนินรายการซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
ก็มีประกาศออกมาอีกฉบับหนึ่งที่ก็ระบุชัดว่าต้องตรวจสอบก่อน
ที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ให้ผลิตภัณฑ์ต่าง
แสดงว่ากฎหมายเขามีอยู่แล้ว การประกาศแจ้งเตือนไปให้ทราบ

ใช่ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่เราต้องตรวจสอบก่อน
เพราะมันมีผลกับความเชื่อของผู้คนไง
คนเขาก็มาซื้อเพราะเขาเห็นคุณเป็นคนโฆษณา